พ่อค้าแม่ค้าเขาพูดกันให้แซ่ดเลย
บอกว่าออกมาตั้งแผงค้าในตลาดตอนเช้ามืด
เห็นเด็กวิ่งไปวิ่งมาอยู่หลังตลาดนะฮะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกหลานใครแหละ

เขาบอกว่าคนที่มาออกกำลังกาย

ตอนนี้แม่ค้าเขาไม่กล้ามาเปิดร้านเช้าแล้วนะ

แล้วจะทำมาหากินกันยังไงล่ะ

คือพ่อค้าแม่ค้าเคยแจ้งเทศกิจไปแล้วนะ
หลังจากที่มีคนเอาสารพระภูมิ
เอาตุ๊กตาปั้นอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้

แต่ปรากฏว่ามีคนแอบเอามาทิ้งไว้ตรงนี้อีกแล้ว
แล้วก็มีรูปปั้นกุมารทอง

หรือเด็กที่เห็นนั่นคือกุมารทอง
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่คนนะฮะ

ยังตลาดที่เขาโอ้โหลือแซ่ดกันถึงเรื่องของกุมารทอง
นั่นก็คือตลาดอาหารทะเลคลองสังเกต
ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นตลาดที่ขายอาหารทะเลสดใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว
จอดแวะซื้ออาหารทะเลสดใหม่กัน
บรรยากาศโดยรอบพบว่ามีเศษซากของสารพระภูมิรูปปั้นเก่า
ที่ทิ้งไว้เต็มไปหมดเลย
สะดุดตาคือรูปปั้นของกุมารทองสององค์นะครับ

มีใส่ชุดไทยสีขาวแขวนไว้ที่ต้นไม้ด้วย
มีชุดไทยสีขาวแขวนไว้บนต้นไม้แล้วแบบที่เห็นนี้นะฮะ
เสื้อขาวโจงเขียวเนี่ยนะฮะ
ทำให้ช่วงกลางคืนนะถ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้คุณ

โดยคุณป้าวิมลวันนบน้อมอายุห้าสิบเก้าปี
คุณป้าเป็นแม่ค้าขายหอย

บอกว่าขายของอยู่แถวนี้มายี่สิบปีแล้ว

มีคนเอาสารพระภูมิเก่ามาทิ้ง
เอาของจำพวกรูปปั้นต่างมาทิ้งไว้มากขึ้น
พอเทศกิจมาเก็บไปจนหมดไปแล้วรอบหนึ่งนะ
เพราะว่ามันจะรกรุงรังตรงนี้นะครับ

ก็มีคนแอบเอามาทิ้งไว้อีก
ล่าสุดมีคนแอบเอาสารพระภูมิ

แล้วก็ชุดไทยนะฮะสีขาวโจงเขียวเนี่ย
แขวนทิ้งไว้บริเวณต้นไม้นี้
พระแม่ธรณีบีบมวยผมอะไรก็มี
พวงมาลงพวงมาลัยผ้าเจ็ดสีสามสีอะไรมีเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีคนที่วิ่งออกกำลังกายในช่วงเวลาสักตีสี่ตีห้านะฮะ
ก็มาถามมาถามป้าวิมลวันที่ป้ากำลังเปิดร้านขายของอยู่
มาถามว่ามีเด็กที่ไหนไอ้ลูกใครลูกคนในตลาดหรือเปล่า
ไปยืนอยู่ในป่าคุณป้าก็ถามกลับไป
เด็กที่ไหนยังไงตอนนี้ไม่มีเด็กออกมาหรอกนะฮะ
พออีกวันหนึ่งเช้ามืดเหมือนกันมีคนมาถามเหมือนเดิม
บอกว่ามีเด็กเล่นอยู่ตรงนั้นลูกใครหลานใครนะฮะให้ไปดูแลหน่อย
คุณป้าบอกไม่มีลูกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดไม่มี
ออกมาตอนเช้าแบบนี้ทีนี้คุณป้าเริ่มหวั่นใจแล้วนะฮะ
พอวันที่สามเธอเห็นเองเลยคุณ
เห็นเด็กเดินลากเท้าเล่นหลังตลาดครับ
เชื่อว่าน่าจะเป็นกุมารทองสององค์

เพราะปกติเช้ามืดขนาดนี้ไม่มีเด็กอยู่ในตลาด

เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือยังต้องมาเปิดร้านตอนตีสามตีสี่อยู่นะฮะ

เอาเขาไปแบบไปจำเลยที่ไหนก็ได้
เพราะตรงนี้มันที่วิ่งของสาธารณะไง

บางทีเขาเห็นเขาไม่ค่อยกล้านั่งกันแล้วเนอะ

ชุดเมื่อกี้นะฮะเสื้อไทยสีขาวโจงสีเขียว
พออยู่บนต้นไม้แบบนั้นแล้วลมปลิว
โอ้โหนี่คุณยังกับใครลอยอยู่เนี่ย
คุณแล้วลองจินตนาการถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันมืดนะ
มืดตีสี่ตีห้าเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลยนะฮะ

บริเวณนี้แต่ก่อนเป็นพื้นที่ป่ากงกลาง

ก็มีคนนำเศษซากของสารของสารพระภูมิ
ของแก้บนรูปปั้นต่างมาทิ้งไว้นะครับ
ก็คาดว่าสาเหตุที่คนเอามาทิ้งตรงนี้
เพราะบริเวณนี้น่าจะเป็นมุมลับ
รับสายตาคนมุมอับและเป็นพื้นที่โล่งนะครับ
ส่วนของชาวประมงเองบอกว่าไม่เคยเห็นสิ่งลี้ลับนะ

เพราะว่าทำมาหากินในพื้นที่ไม่อยากลบหลู่นะ
ทีนี้ก็เคยได้ยินนะชาวบ้านเขาเล่าว่า
เคยเห็นชายนุ่งขาวห่มขาวเดินไปมา

แต่กุมารกับเด็กเนี่ยยังไม่เคยได้ยิน

หลังจากนี้หากใครจะนำมาทิ้งอีก
ขอแค่ไม่มาทิ้งบริเวณที่มีคนงานทำงานอยู่
และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ก็ดีกว่าเอามาทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ
เพราะส่วนตัวของชาวประมงบอกว่าก็กลัวเหมือนกัน

แต่ก็มีความเชื่อเหมือนกันนะฮะแล้วก็กลัวเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องพึ่งเทศกิจอีกนะครับมาเคลียร์ตรงนี้